เหมือนที่ชนะทิพย์สงกระสินนั้นเคยทำไว้นะครับ
แล้วเขาก็มีไอดอลคือชนะทิพย์ด้วยนะครับ
ไปติดตามการเล่นของเขาแล้วก็รู้จักเขาหน่อยนะครับ
แม้ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ของเฟรม ปัณวัฒน์ โชติจิรชัยธร
นักฟุตบอลชุดยูสิบหกทีมชาติไทยจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
จะเคยทำให้เขาโดนล้อจากเพื่อนร่วมทีม
เนื่องจากรูปร่างที่เล็กกว่าเพื่อนวัยเดียวกัน
และแรงปะทะที่สู้เพื่อนไม่ได้
แต่เฟรมได้เปลี่ยนจุดบกพร่องของตัวเอง
ให้กลายมาเป็นนักเตะริมเส้นที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูง
ก่อนที่ทวนาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
เขาจะมุ่งมั่นเพื่อคว้าแชมป์มาครองให้ได้
ผมอยากแบบอยากเตะบอลผมก็ไปซ้อมกับที่โรงเรียนก่อนครับ
ก็ไปขอซ้อมแล้วทีนี้ผมก็ซ้อมไปเรื่อย
เรื่อยแล้วทีนี้พ่อครับพ่อให้ไปลองไปซ้อมอาคาเดมี่ที่บท่าพระจันทร์ครับ
แล้วทีนี้ผมก็ได้ไปซ้อมสักสองเดือนกว่า
เขาก็ให้ผมก็ลองไปคัดที่ต่าง
แล้วก็ผมก็ไม่ติดครับพ่อผมก็บอกว่า
ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ตั้งใจซ้อมใหม่ครับ

ไม่มีแรงปะทะเพื่อนก็ตัวใหญ่กว่าแรงปะทะเขาก็เยอะกว่า
ผมก็มีอุปสรรคตรงนี้ครับที่ผมแบบเสียเปรียบเขาครับ
อยากไปติดทีมชาติชุดใหญ่ครับแล้วก็ได้ขึ้นไปเล่นไทยลีกครับ
ความฝันผมแล้วก็ไปเล่นต่างประเทศด้วยครับ
ปานวัฒน์มีนักเตะในดวงใจคือเมซิเจชนะทิพย์สงกระสิน
ด้วยสไตล์การเล่นและรูปร่างที่คล้ายกัน
ทำให้เฟรมยึดถือชนะทิพย์เป็นแบบอย่าง

จะก้าวไปอยู่ในจุดที่ไอดอลของเขาเป็นอยู่ในขณะนี้
หาดูพวกพวกชนะทิพย์ครับ

ผมก็เลยเป็นพี่เจเป็นไอดอลครับ

เขาฉลาดครับถึงตัวเขาเล็กแต่เขาฉลาด

ผมก็ได้รองเท้าพี่เจคู่หนึ่ง ก็ดีใจครับ ได้รองเท้า
แล้ววันนั้นผมก็เอาไปใส่ซ้อม

มั่นใจด้วยว่าในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในครั้งนี้
เขาจะพาทีมชาติไทยไปเล่นในรอบสุดท้าย
และสารฝันสู่ศึกชิงแชมป์โลกต่อไป
ก็ช่วยเชียร์น้องพวกผม
แล้วก็ช่วยเชียร์พวกสตาร์ฟโค้ดให้เยอะครับ
แล้วก็วันที่สิบแปดครับมีแข่งนัดแรกครับ

อนาคตของเมซี่เฟรมที่จะตามรอยเมซี่เจ
ไอดอลของเขาสู่ความสำเร็จยังคงสดใส
และแน่นอนว่าในทวนาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก สองพัน
จะเป็นเวทีของการพัฒนาฝีเท้าของเฟรม
สู่อนาคตที่สดใสต่อไป
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน